คราวนี้จะพาไปช่วยเหลือน้องอายุสิบเจ็ดชื่อว่าน้องกวาน
น้องกวานเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคอ้วนน้ำหนักตัวเนี่ยเกือบ สองร้อย กิโลกรัมนะ
ทุกวันนี้จะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนลำบากเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
แล้วน้องกวาดเนี่ยเขามีความฝันบอกว่าผมเนี่ยอยากผอม
เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ไปสมัครเป็นทหาร
นี่คือฝันของน้องเขานะคะ
โดยนายนัทวัฒน์ชื่อสัตว์หรือว่าน้องกวานอายุ สิบเจ็ด ปี
น้ำหนักตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลกรัม
น้องบอกว่าทุกวันนี้นะโอ้โหเวลาจะนั่งจะยืนจะเดินเนี่ยมันลำบากเหลือเกิน
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาหายใจไม่ทัน
ทุกวันนี้น้องกวานอยู่กับคุณแม่ค่ะ
คือคุณแม่จิรพัฒน์พรมมาอยู่ที่ตำบลแม่ลาน้อย
ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ห้องศร
โดยคุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดมาแรกเนี่ยนะ
น้องกวานเนี่ยก็เหมือนเด็กปกติทั่วไปเลย
ทีนี้เพิ่งมาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง
ร่างกายของน้องกวานน้ำหนักเริ่มเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็เริ่มอ้วนขึ้นเรื่อยเรื่อยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
แม่บอกว่าน้องน่ะนะก็ช่วยเหลือตัวเองได้ตลอดเลย
แต่พอมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาน้องป่วยไปนอนโรงพยาบาล
หลังจากนั้นพอกลับมารักษาตัวที่บ้านเนี่ยน้ำหนักน้องกวานก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อย
จนน้องเขาบอกว่าโหพยุงตัวเองไม่ได้แล้วอะค่ะ
ต้องมีคนคอยประคองคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา

คือน้องต้องใส่เครื่องช่วยหายใจใช้เครื่องออกซิเจนช่วยหายใจตลอด
เพราะว่าน้องมีอาการหัวใจล้มเหลว ก็เลยเหนื่อยง่ายหายใจไม่ทัน
รวมถึงมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปอดเรื่องเบาหวานเรื่องความดันสูง
แม่บอกว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะฟังคุณแม่หน่อยค่ะ
ถ้ามันผอมลงแล้ว อาจจะตัดกระเพาะได้
แต่ถ้าเราสามารถควบคุมน้ำหนักลงในปริมาณที่ที่พึงพอใจแล้ว

ยาวนานอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือที่จริงๆแล้วลึกๆอยากจะต้องการแบบนี้มากกว่า แล้วเนี่ยแม่ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยนะ
บอกว่าโอ้โหแต่ละเดือนต้องพาน้องกว้านไปหาหมอที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
ทีนี้ค่าใช้จ่ายในการไปหาแต่ละครั้งเป็นหมื่นเลยนะ
เพราะว่าน้องก็เดินทางขึ้นรถประจำทางอะไรอย่างนี้ไม่สะดวกไง

ถูกต้องที่ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างในรถครบเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะนำลูกชายไปตรวจ
ก็เลยอยากให้หน่วยงานช่วยเหลือหน่อย
อยากให้น้องกลับมาผอมใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนคนทั่วไป
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าน้องกวานเขาก็มีฝันไง
ว่าถ้าเกิดว่าผอมแล้วเขาก็อยากสมัครเป็นทหารด้วย
ทีนี้ทางด้านว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดูรีในอำเภอแม่ลาน้อยเนี่ยนะคะ
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสาธารณสุขอำเภอแม่ลาน้อย
แล้วก็หน่วยงานต่างก็มาช่วยเหลือมอบเงินจำนวนนึงให้
รวมถึงสิ่งของในการอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน
ให้กับครอบครัวของน้องกวานด้วย
แล้วก็หลังจากนี้จะมีการหาแนวทางนะดูแลช่วยเหลือกันต่อ
โดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นทะเบียนผู้พิการ
น้องจะได้รับเบี้ยผู้พิการทุกเดือนทุกเดือนด้วย
แล้วก็นายอำเภอบอกว่าเดี๋ยวจะประสานกับทางพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแม่ห้องศร
จะได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบมาให้การช่วยเหลือต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมคะตอนนี้เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้อยู่หน้าจอ
นี่เป็นเบอร์ของแม่น้องกวานค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรไปสอบถามได้เลยว่าเอ๊ะ
ตอนนี้น้องกวานต้องการข้าวของอะไรหรือสิ่งของอะไรในการช่วยเหลือ
โดยเฉพาะอุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช้แล้วก็หมดไปเนี่ยนะโทรสอบถามได้
เผื่อจะได้ช่วยกันบริจาคให้กับน้องด้วยนะคะ

ในสังคมยังมีที่เดือดร้อนอีกเยอะเลยนะฮะ